สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย

ทำบุญมากับอีกทรัพย์สินหนึ่งที่ มรดกปู่ย่าตายายมอบให้มา
พระเองก็อยู่กับในสังคมนะฮะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับกฎของสังคม
กติกาของสังคม ถ้า ญาติโยมไม่ใช้เงินพระก็ไม่ต้องใช้เงินเนาะ
ใช่ไหมเมื่อญาติโยมจำเป็นต้องใช้เงินพระก็จำเป็นต้องใช้เงิน
เพราะว่ามันเป็นกฎกติกาของสังคม
ข้ารายการบางคนนะฮะผมใช้คำว่าบางคนนะฮะของสำนักพุทธที่รับเงินทอนจากพระไปแล้วเนี่ย
ยังไม่ถูกดำเนินคดีอีกหลายคนเลยฮะ
การที่ท่านผอสถานพุทธเนี่ยมาบอกว่ามีหนังสือฉบับวันที่แปด
ว่าห้ามพระเนี่ยถือเงิน ห้ามพระเนี่ยถือเงินสดจะต้องเข้าบัญชีนะฮะ ผม
ถามว่าท่านผอเนี่ยมีอำนาจเหรอ ท่านไม่มีอำนาจท่านไม่มีกฎหมายรองรับในการสั่งอันนี้
ท่านเป็นแต่ผู้ที่สนับสนุนพระนะครับไม่ใช่ผู้ปกครองพระ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและแน่นอนนะคะประเด็นยังแตกแขนงออกไป
แล้วก็ประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนล่าสุดหลังจากที่เราจำได้ว่าข่าวนี้เราเรียกกันว่าข่าวเงินทอนวัดนะคะ
แต่ว่าโดยลักษณะแล้วไม่ได้เป็นลักษณะของเงินทอนซะทุกอย่างนะคะ
แต่ว่าการตรวจสอบล่าสุดก็มีการออกมาอธิบายความนะคะว่าวัดใหญ่ๆในกรุงเทพในรอบล่าสุดที่เราเรียกกันว่าล็อตสามนั้น
พบว่าไม่ใช่ลักษณะของเงินทอน แต่เป็นการเข้าลักษณะการฟอกเงิน ได้เงินมาแล้วโอนเข้าของตัวเอง ได้เงินมาแล้วโอนไปให้ญาติโยมที่ใกล้ชิดนะคะ
คือลักษณะแบบนี้แต่ทุกอย่างครอบไว้ในคำว่าข่าวเงินทอนวัด
ทีนี้แขนงที่แตกออกมาก็คือว่าที่เป็นแบบนี้ทั้งหมดก็เพราะว่าพระสามารถรับเงินได้จัดการเงินของตัวเองได้ไหม
ก็เลยเป็นช่องเป็นโพรงเพื่อทำให้เกิดการทุจริตการเล็ดการรอดแบบนี้ได้ก็เลยมีประเด็นขึ้นมาโดยมีบันทึกข้อความของสำนักพุทธนะคะ
ที่เราจัดไปแล้วก่อนหน้านี้สองวันนะคะที่พูดถึงว่าต้องการจะขอข้อมูลวัดทั่วประเทศ เพื่อที่จะดูว่ามีวัดไหนไหม
ที่เป็นตัวอย่างมีการวางระบบเกี่ยวกับการจัดการด้านการเงินและบัญชีของวัดกรณีที่พระภิกษุสงฆ์มิต้องถือเงินสด
แต่จะนำเงินเข้าบัญชีส่วนกลางของวัดทันทีเมื่อได้รับนะคะซึ่ง หากพบว่ามีก็ให้สำนักพุทธจังหวัดเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ บันทึกวีดีโอ สรุปข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ส่งกลับมาให้กับสำนักพุทธส่วนกลางค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เข้ามาซ้อนเรื่องเงินทอนวัดนะคะเข้ามาซ้อนเรื่องของพระสงฆ์ของไทยนะคะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น
กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านี่ยังไม่รวมถึงกรณีการรอดูอยู่ว่าตกลงแล้วปปปคือตำรวจเนี่ย
เมื่อประชุมกับผู้อำนวยการสำนักพุทธแล้วเนี่ยนะคะต้นเดือนนะคุณผู้ชมจะมีการแจ้ง ความร้องทุกข์กล่าวโทษใดๆไหมกับล็อตที่สี่

ตกลง สามสี่ วัดที่ว่าใช่แน่หรือเปล่า
เดี๋ยวรอต้นเดือนน่าจะชัดเจน
ส่วนของเก่าของล็อตสามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้รองนายกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ก็ได้แต่ตอบนักข่าวว่าไม่รู้ไม่รู้
ที่ไม่รู้นี่คือไม่รู้จริงว่าตกลงแล้ว
ทางการเยอรมนีนั้นปฏิเสธแล้วหรือยัง
กับการขอส่งตัวนะคะ

แล้วก็มีข่าวอีกด้วยบอกว่าอ๋อจริงที่ทางพบตร.

ตำรวจสากลก็คงจะเป็นการคุยแหละ

สุดท้ายแล้วตัวเครื่องบินยังไม่ได้ถูกเลื่อนนะคะ
ก็คาดว่าจะกลับมาวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ค่ะ
เรากลับมาประเทศเราก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ถกกันมานานมากแล้วนะคะ

ยุคหลายสมัยว่าตกลงเอาแบบไหนกันดี
วันนี้แขกรับเชิญทั้งหมดสามท่านจะคุยกันว่า
ตกลงพระสามารถรับเงินได้ไหม

นี่ขี่ช้างจับตั๊กกะแตหรือเปล่านะคะ

ประธานสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตี

พระครูประหลัดธีระธนัทนฤทธา

ประธานเครือข่ายทนายและประชาชนปกป้องพระพุทธศาสนา

อาจารย์ภัยบูลนิติตะวันสวัสดีทุกท่านค่ะ

แนะนำแค่นี้นะอาจารย์เดี๋ยวไม่งั้น

เอาเบื้องต้นก่อนอาจารย์เดี๋ยวค่อยพูด

มีความกังวลและอัดอั้นอะไรคะ?
ดิฉันเริ่มจากในมุมของแบบอย่างเราเราคารวาสก่อน
ทำไมต้องออกมาร้องเรื่องนี้คะทนายวรกร

ผมไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรเลยทีแรกนะ

แต่มาตอนหลังเนี่ยมาก็มาดูข่าวต่างๆเห็นว่า
พระเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ให้การอะไรเลย
ไม่เคยมีใครไปสอบคำให้การเลย

ไม่ได้ประกันก็ลาศิกขา

ณีล็อตสามล่าสุดใช่ไหมคะ

แล้วก็มีข่าวว่าจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายสงฆ์อะไรต่าง

ในเชิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม

ที่เรือนจำนะฮะกับพระอีกสามองค์ที่ที่อยู่นั่นอะ
ก็ถามท่านว่า ท่าน ถามจริงเถอะมีใครไปสอบอะไรท่านไหม
ท่านบอกว่าไม่เคยมีใครมาสอบอัตมาเลย
อัตมาเนี่ยมาสอบก็ตอนถูกจับ

อันนี้จริงที่เท็จผมไม่รู้นะแต่ท่าน พูดอย่างนั้นจริงๆ ค่ะ ค่ะค่ะ
ปปปงอะไรไม่เคยมาสอบเลย
แล้วไงแล้วอะไรคือสาเหตุที่ธนายวรกรต้องเข้ามาทำ
ผมเป็นคนพุทธ ผมรักศาสนาพุทธ ค่ะ
ผมไม่ต้องการให้ ใครก็ไม่รู้นะที่ จะมาเปลี่ยนแปลงอะไร
ศาสนาที่ว่าให้มันตกต่ำ
เพราะว่าจริงนะคนพุทธเนี่ยกระเทือนใจมากที่พระรูป ทั้งเจ็ดรูปเนี่ยถูกจับศึก

เพราะว่าพระในชั้นพรมนะฮะ

แล้วบางท่านก็มีหมวกกรรมการมหาเทรสมาคม
ก็เป็นพระผู้บริหารคณะสงฆ์ด้วย

ทีนี้เดี๋ยวคือแต่ประเด็นล่าสุดที่ทนายวรกรมา
พร้อมกับพระครูที่ไปร้องตำรวจ
คือว่าหนังสือที่ออกโดยสำนักพุทธเนี่ย
ลายเซ็นท่านท่านผอนะคะท่านพงพร
คือยังไงคะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ทำเกินหน้าที่หรือมีอคติหรือ

เล่าให้ฟังนะ ก่อนที่ผมจะไปกองปราบผมก็ไปพบท่านว่าให้ท่านชี้แจงหน่อยว่า
ท่านออกเนี่ย เพราะว่าในในระเบียบของท่านในเก้าข้อเนี่ย
มันไม่มีบอกว่าให้ท่านเนี่ย มีอำนาจไปตรวจสอบเงินวัด
ไปจัดการเงินวัดที่เนี่ยตามเนี่ยให้ไปตรวจสอบให้ไปว่า
ไม่มีอำนาจในการ ตรวจสอบ อ่าอันนี้ ไม่มีอำนาจ เอออย่างนั้นดีกว่า
แล้วได้พบเหรอคะ อ๋อไม่พบติ
ผมก็ถามนะวันนั้นที่ไปยื่นที่สำนักพุทธ ถาม กับพอพออีกท่านหนึ่งถามว่าท่านใช้อำนาจอะไรใน ในการที่มาทำตัว
สงสัยอะ เขาเขาอาจจะมีคำตอบแต่ไม่ต้องตอบทนายวรกรก็ได้มั้งคะหรือยังไง
ไม่ทราบแต่ผมก็ถามถามต่อหน้าสื่อ
เพราะฉะนั้นคือเป้าหมายที่ออกมารอบนี้
พูดง่ายคือตรวจสอบอำนาจของผอสำนักพุทธ

แล้วก็เหมือนกับที่ไปที่เรือนจำเนี่ย
ก็คือเหมือนไปถามว่าสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ
ของอดีตพระแต่ละรูปที่โดนจับศึก
ได้รับไหมแบบนี้ใช่ไหมในมุมของทนายทีนี้อาจารย์แป๊บหนึ่งค่ะ
เพราะอาจารย์พูดเยอะมากแล้วประเด็นที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ

พระครูค่ะท่านสิ่งที่กังวลที่สุด
หลังจากที่หนังสือบันทึกข้อความด่วนที่สุด

ฉันเคยถามคนในวงการมาไม่ใช่เรื่องใหม่
ก็กระทบกระเทือนต่อวิถีชีวิตของพระสงฆ์องค์รวมทั้งประเทศ ค่ะ
ในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบัน
และในการเผยแผ่ในการศึกษาเล่าเรียน

ถ้าไม่ให้พระรับเงินรับทอง
มีเงินมีทองมีมรดก
คือมันเขาเรียกว่าตัดแขนตัดขา
พระเนรเลยทีเดียวนะครับก็เหมือนเป็นคนพิการ
ไม่ต้องทำอะไรอยู่เพื่อรอรับ การดูแลเยียวยาจากสังคมอย่างเดียว
จะทำอะไรไม่ได้เลย อย่างนั้นจริง
ในความหมายเนี่ยนะคะในความหมายในข้อความนี้ที่ใช้คำว่า
มิต้องถือเงินสดแต่จะนำเข้าบัญชีส่วนกลางของวัด
อันนี้พอสมมุตินะคะถ้าต้องทำตามนี้จริง
สมมุติตัวอย่างมีนี่ทุกวัดต้องทำถ้าต้องทำตามนี้จริง

ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว บางวัดเขาก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ค่ะ
จะเห็นว่าการที่ปฏิบัติบางวัดที่เขาปฏิบัติอยู่แล้ว
มันก็อยู่ในวงจำกัดแต่ในวงกว้างของสังคมพระทั้งหมดเนี่ยนะ
มันมีความจำเป็นในการขับเคลื่อนในการทำงานในการเผยแผ่เนี่ย
มันจำเป็นคุณต้องมององค์รวมทั้งหมด
เช่นต้องใช้ต้องใช้ปัจจัยไปทำอะไรบ้างคะท่าน
การเดินทางการศึกษาการเจ็บป่วยแม้แต่ภัตตาหารนะฮะในการบิณฑบาต
ไม่ใช่ว่า ปัจจัยต่างๆอาหารต่างๆนี้จะอุดมสมบูรณ์ทุกที่ทุกวัดเสมอไป
มันจำเป็นเรียกว่าตั้งแต่หัวจดเท้าเลยแหละ
แล้ววัดที่ทำได้นี่ทำไมเขาถึงทำได้คะท่าน?
วัดที่ทำได้เนี่ยอาจจะอยู่ด้วย บารมีของเจ้าอาวาส นะฮะครูบาอาจารย์
หรือว่าข้อวัดปฏิบัติส่วนมากที่ปฏิบัติกันเนี่ยก็จะเป็นวัดป่าเสียส่วนใหญ่

เวลาเราพูดถึงคำว่าวัดป่าคือวัดป่าเนี่ยอยู่ในพื้นที่ ห่างไกล
ไม่มีมาในเมืองหรือรอบตัวเมืองยังไงคะ
อยู่ได้ด้วยข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ บางรูปบางองค์บางท่าน ค่ะ
พอท่านมรณภาพไปเนี่ยบางทีข้อวัดต่างๆวิถีเดิมๆต่างๆเนี่ยก็ สลายไป
พร้อมกับตัวอาจารย์เจ้าวาดด้วยซ้ำไป
จริงในแวดวงพระสงฆ์นะคะพระครูมีวัดจำนวนมากไหมคะ
ที่สามารถทำตามทำตามที่สำนักพุทธถามหาได้
อันมาว่าในความเป็นจริงเนี่ย น้อยมาก
ยกตัวอย่างอาตมาเนี่ยเป็นพระองค์หนึ่งที่ถือปฏิบัติเคร่งครัด
เคยไม่รับเงินรับทองเดินทางไปทั่วประเทศไปไหนไปได้หมดอะ
ขึ้นรถลงเรือก็ไปได้หมดเขาให้ไล่ลงก็มีเราก็ก็เดินลง
แม้แต่เข้าห้องน้ำ บางที บางที่บางแห่งสองบาทเนี่ยเขายังเรียกเก็บเลย
พระจะเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็มันก็ประสบปัญหาในการดำเนินชีวิตแบบนี้
อัตมาก็มาเดินทางสายกลางเมื่อก่อนอัตมาเป็นพระองค์หนึ่งที่เคร่งครัด
แม้แต่เรื่องฉันอาหารมังสวิรัตินี่นะอาตมาเมื่อก่อนบวชใหม่ๆนี่
ฉันมังสวิรัติมาสองปีนะฮะได้กินเนื้อกินหมูกินไก่นี่เหม็นมากเลย ค่ะ
หรือว่าแนวคิดในการฉันมังสวิรัติ
ก็เดินทุดงลงใต้ไปสองเดือน
ทำอย่างไรจะฉันแต่อาหารมังสวิรัติ
ปรากฏว่าสองเดือนนี่อาตมาฉันข้าวเปล่าตลอดเลยสองเดือน

ในการต้องการปฏิรูปคณะสงฆ์
เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่เคร่งครัด
ทีนี้ถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่บัญญัติว่าห้ามพระภิกษุฉันเนื้อ

ก็เพราะความยากลำบากอย่างนี้เป็นตัวอย่าง
ตอนตอนที่พระครูเนี่ยนะคะ ใช้ชีวิตทางสงฆ์
แบบที่ไม่ต้องถือเงินสดตอนนั้นนานไหมคะ?
ก็ ระยะเวลาประมาณ สี่ห้า ปีด้วยกัน
ก็ได้นี่คะเอาล่ะลำบากใช่ลำบากลำบากแต่ได้นี่คะ
มันได้แต่ว่าในชีวิตแห่งความเป็นจริงเนี่ย
มันจะได้ระยะเวลาสั้นในข้อปฏิบัติ
พระพุทธองค์เนี่ยเสด็จออกจากวังไปอยู่ป่า
เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็เสด็จเข้าเมืองเพื่อเผยแผ่ ค่ะ
แล้วก็เข้าออกป่าออกเมืองอยู่อย่างนี้
ถ้าเราจะปฏิรูปคณะสงฆ์
เราต้องเข้าใจบริบทแห่งความเป็นจริงของสังคมพระ

คือวันนั้นที่คุยกันค่ะอาจารย์ภัยบูล
วันนั้นที่มีทั้งพระภัยวันและอาจารย์จตุรงค์มาเนี่ยนะคะ

อาจารย์ภัยบูลทำไมคิดว่าณตอนนี้ต้องทำแบบนี้ให้ได้

ล็อตหนึ่งล็อตสองล็อตสามหรืออาจจะมีล็อตสี่
คือตัวอย่างที่กำลังจะบอกว่า
ต้องทำแบบนี้ให้ได้เหรอคะ?

ชื่อรายการเราห้ามพระรับเงินใช่ไหมฮะ

แล้วก็กำหนดไว้เป็นกฎหมายของสงฆ์

ห้ามไม่ให้รับเงินยินดีในเงิน
หรือให้คนอื่นละมาเป็นของตัวเองนะฮะ
รวมทั้งถ้าจะมีวัยยาวัชกรอะไรก็
เป็นพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ทั้งนั้นนะฮะ

เพราะว่าโดยหลักการของพระธรรมแล้วอะนะฮะ

ก็หมายถึงต้องการที่จะปฏิบัติ

ส่วนฆราวาสรับเงินทำอะไรอยู่แล้วนะ

แต่นักบวชเนี่ยจะต้องเคร่งคัด

เมื่อพระเจ้าทรงห้ามไว้นะ

แล้วมันเกิดกิเลสขึ้นมันจะพานผิดศีลเรื่องอื่น

พระเจ้าก็บอกแล้วว่ามันอันตรายกับ
บรรพชิตนะแล้วก็จริงนะฮะ

ก็เกิดจากไปยุ่งกับเงินทั้งนั้นล่ะ

ก็จะปฏิบัติตามพระธรรม
และพระวินัยของพระพุทธองค์

หรือจะเป็นศาสดาซะเอง

ลัทธิเลยลัทธิรับเงินได้ แต่ขอห่มผ้ากาสาวพัส ค่ะค่ะ
แต่เนื่องจากหลักของเราคณะสงฆ์นี่เป็นเถรวาท
เรายึดตามพระธรรมวินัย ดังนั้นไปทำอย่างนั้น
มันก็ขัดพระวินัยมากมันก็จะมีปัญหา
ดังนั้นสำนักงานพระพุทธศาสนาเนื่องจากเหตุมันมาเยอะแยะ
เขาก็แค่ขอข้อมูลว่าวัดที่มีการระบบการจัดการบัญชีเนี่ย
โดยมีพระภิกษุมิต้องถือเงินสดแต่นำเงินเข้าบัญชีส่วนกลางของวัดเนี่ย
ถือว่ารับสอดรับกับพระวินัยของพระพุทธเจ้ามากที่สุดเนี่ย
เขาอยากจะรู้นะฮะว่ามีวัดไหนเพื่อจะเอามา
แสดงให้พุทธศาสนิกชนทั้งประเทศได้ชื่นใจ
ว่าวัดดีมีวัดปฏิบัติตามพระธรรมวินัย
ผมว่ามันก็ถูกต้องแล้วอะหน้าที่เขา
แทรกนิดเดียวอาจารย์ตกลงว่า
ถ้าสมมุติเราลากมาเราเห็นตัวอย่างจากกรณีเงินทอนวัด

คือก็อยู่กันอย่างที่อยู่เนี่ย
พระรับเงินได้ก็อยู่กันอย่างที่อยู่แล้วไม่มีทุจริต
อาจารย์จะยังดันเรื่องนี้เหรอคะ?
คือไม่มีทุจริตสมมุติไม่มีทุจริตน่ะ
ท่านรับเงินท่านก็ปฏิบัติกิจทำกิจของท่าน
ไม่มีทุจริตไม่มีโกงไม่มีฟอกเงิน
เพราะว่าผมว่าพระภิกษุ
ควรจะอยู่ใน พระวินัย

พระวินัยมีบทอะไรต่างๆก็
จริงเรื่องรับเงินนี่อยู่ในสวดปาฏิโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อทุกสิบห้าวันด้วย ค่ะ
ตกลงว่าสวดเหมือนบอกกฎหมาย
กฎหมายว่าจะไม่รับจะไม่อย่างนี้
อาจารย์รวมถึงที่งบประมาณ
ไม่เคารพไม่อยู่ในเคารพพระพุทธเจ้า

หน่วยงานอะไรที่มีหน้าที่ถวายให้พระ
ถวายเจ้าอาวาสให้งบประมาณไป

ต้องให้ตามตำแหน่งนี้ตาม
ยังไงคะยังไงคะ เรื่องหนึ่งนิตยภัณฑ์
ผมก็ว่ามันก็ไม่สมควรอะนะ
แต่ว่ามันก็มีข้อหนึ่งในพระธรรมเหมือนกัน
พระวินัยที่เขียนว่าพระภิกษุก็จะต้องเอื้อเฟื้อต่อ
ภิกษุจะต้องเอื้อเฟื้อต่อพระราชา

ถ้ากฎหมายบ้านเมืองเขียนว่าให้นะฮะ
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะฮะถ้าเขียนว่าให้นะฮะ
ก็ตอนนี้ก็ช่วยกันก็แล้วกันไปขอทางบ้านเมือง
ขอให้ออกกฎหมายเลยบอกว่าให้พระรับเงินได้
เออแก้พระวินัยเลยก็เอาอย่างนั้นด้วยก็ได้
แต่เงินนิตยพัฒน์มันก็น้อยนะฮะ
นิดเดียวแล้วถ้ามีกฎหมาย มา เอาไม่สิ
ถ้าอาจารย์จะไม่เอาเลยจะมาน้อยจะมามากไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ
พอเขาให้ไปนะฮะบางรูปก็เอาเงินเข้าวัดหมด
ก็ไม่ได้เก็บไว้ องค์สมเด็จพระสังฆราชเอาไป เข้าหมด อ่า อ่าอ่า
ส่วนกลางหมด แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญ อ่าอ่าเห็น ภาพ

กฎหมายออกมาเราก็จะตีความโดยคำบอกว่า
เมื่อมีกฎหมายก็เอื้อเฟื้อต่อต่อพระธรรมวินัย
ต้องต้องเปิดตามแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ
คนออกกฎหมายก็จะต้องตอบคำถามบอกว่า
คุณออกกฎหมายขัดต่อหลักพระวินัยของพระพุทธเจ้านะ
แต่ถ้าคุณยืนยันว่าใช่เขาอยากจะออกก็ตามใจ

คือเรียนแค่อยากได้ความเห็นของแต่ละท่านในช่วงแรก
เดี๋ยวช่วงที่สองที่ฉันรู้น้อยสุดในวงนี้นะคะ

เดี๋ยวลองตอบคำถามหน่อยว่าตกลงเวลาเราพูดถึงพระธรรมวินัย
เราพูดถึงพระธรรมวินัยเดียวกันไหม
แล้วเวลาเราพูดถึงพรบสงฆ์เราใช้ฉบับเดียวกันอยู่ไหม
แล้วเวลาลักษณะการพูดเอ้าตกลงคือพระรับก็ผิดเหรอ
แล้วคนถวายกฎหมายกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้
เอาแล้วยังไงคะนี่ถ้าลื้อลื้อหมดเลยนะคะ
หรือคือลื้อหมดเลยพฤติกรรมของหน่วยงานด้วยนะคะ
ลื้อหมดเลยเอาไหมสักครู่ค่ะ มีอยู่ใน เอส ยี่สิบหก โปรเกสโกสูตรใหม่
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ให้มุมมองแต่ละท่าน
เรียนกลับมาที่พระครูค่ะท่านอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ภัยบูลมอง
ซึ่งก็ไปในทางเดียวกันกับสำนักพุทธแน่ล่ะแล้วก็มีคนเห็นด้วย
ไม่น้อยเหมือนกันว่าเออถ้าจะดีเราจะไปเปิดโพรงให้
ให้มีการทุจริตฟอกเงินหรือทำอะไรต่างทำไมเนี่ย
เมื่อพระก็ต้องทำตามพระธรรมวินัยยังไงคะพระครู
เมื่อกี้เนี่ยเขาพูดมากเลยเกี่ยวกับพระรับเงินรับทอง
เกี่ยวกับล้มล้างธรรมวินัย นี่เป็นเด็กเด็กวัดสอนสังฆราชนะฮะ ค่ะ
โยมภัยบูลเนี่ยพูดตรงนี้เลยว่าเด็กวัดสอนสังฆราช
ไม่เคยบวชเรียนไม่เคยศึกษาธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง
แล้วเรียนรู้แค่อ่านแค่บางบางข้อบรรยัติบางมาตราก็เอามากล่าวโจทย์
กล่าวจ้วงคณะสงฆ์ทั้งสังฆมณฑลซึ่งเจริญรุ่งเรืองมา สองพันหกร้อย ปี
แล้วนะฮะ ซึ่งเขาก็เจริญพัฒนาตามมาตามลำดับ
มันก็ โยมภัยบูลต้องการจะไปรูปพระศาสนา
ก็ควรที่จะประรูปในทางที่สร้างสรรค์
ไม่ใช่มาขยมมาเขย่าหรือมากล่าวตู่ทำลายแบบนี้
อาตมาถือว่าขณะนี้โยมไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยกำลังล้มล้างทำลายระบบการปกครองคณะสงฆ์เลย
ข้อไหนคะพระครูที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ภัยบูลพูด
รู้สึกว่าเข้าใจผิดแล้วตีความไปเองแล้วไปกันใหญ่แล้วข้อไหนคะ
ก็บอกว่าพระห้ามรับ รับเงินรับทองทำวินัย
ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
วินัยเนี่ยสองพัน สองหมื่นหนึ่งพัน ข้อด้วยกัน
ถามผู้รู้บัณฑิตนักปราชญ์หลายที่
นะ โยมไพบูลย์นี่ก็พูดถึงคำว่าจิตว่าง
แต่ขณะนี้จิตวุ่น ไม่ใช่จิตว่างจิตวุ่น
เพราะอะไรไปดูคุณสมบัติของพระโสดาบัน
คุณสมบัติของพระโสดาบันมีอยู่สามข้อ
ข้อที่หนึ่งคำว่าละสกายทิฏฐิ

พระเจ้าบอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย

เป็นมิจฉาธิถ้าเห็นว่าเป็นตัวเป็นตน
ว่านี่คือคุณภัยบูลนี่คือกอมขวัญนี่คือทนายวรากร
นี่คือพระเป็นมิจฉาธิ

ข้อที่สองคือละวิกิกิจฉา
ละความลังเลสงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ่า
เชื่อในเรื่องการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
และเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม

คือละวิละศีลปตะปามาส
ละการยึดมั่นถือมั่นรูปคำศีล

รูปคำศีลอยู่ ที่อาจารย์ภัยบูล เข้าใจผิดตีความผิดพูดไปเอง
สอนหนังสือสังฆราชเนี่ยคือคือตรงไหนคะ ก็นี่ไง
เรื่องเขาเขายึดมั่นถือมั่นเขาพูดคำว่าปล่อยวาง
แต่ในขณะนี้เขากำลังยึดมั่นถือมั่นและกำลังอ่า
ด่าว่าให้ร้ายโจมตีคณะสงฆ์และก็ธรรมวินัยอยู่ขณะนี้
อาจารย์ภัยบูลแปลความผิดไหมคะพระครูเรื่องของการพระจับเงินได้ไหม
พระมีเงินในครอบครองได้ไหมยังไงคะท่าน เขาอ่านตำราไม่จบเล่ม
นะฮะเขาปรุงอาหารแต่ไม่เคย ทานรสอาหารเลย
ตรงตรงไหนคือยังไงคะตกลงพระธรรมวินัยบอกว่าได้หรือไม่ได้คะ
ก็ธรรมวินัยเนี่ยพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ถือได้
มันมีข้อบรรยัติหลายอย่างในหลักปฏิบัติ เช่น ปาริสุทธิศีลสี่ยกตัวอย่างนะ
วิธีรักษาศีลให้บริสุทธิ์หนึ่งสำรวมในปาติโมกข์อ่า สองพันอ่า
สองร้อย ยี่สิบเจ็ด ข้อสำรวมในพระปาติโมกข์นะฮะ
ก็คือเคร่งครัดตามที่ ไพบูลย์บอก อาจารย์ไพบูลย์บอก
สองสำรวมอินปา ปาริสุทธิศีลสี่คือ
คือสำรวมเช่นถ้าจะบอกอาบัติพระเนี่ยอาตมามอง
มองเกินสี่ศอกเนี่ยมองหน้าของคุณจอมขวัญนี่เป็นอาบัติแล้วนะ

ทนายวรกรจะบอกว่าอะไรอาจารย์ภัยบูลเข้าใจผิดเรื่องใด

ปีเนี่ย มันมีคำว่าเงินนะล่ะ เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วใช่ไหม ปีแล้วมันมีคำว่าเงินนะล่ะ
ที่ท่านมาบอกว่าพระห้ามถือเงิน
เพราะว่าเอาง่ายนะ
แค่กฎหมายนะเรียนมามหาวิทยาลัยเดียวกัน

แล้วท่านไปอ่านเนี่ยอ่านภาษาอะไรครับ
ภาษาที่อ่านมาตีความ

คือกำลังจะบอกว่าตีความอย่างแคบเหรอ?

ถามว่าท่านอ่านพระธรรมวินัยเป็นภาษาของ

ภาษาบาลีเนี่ยคนแปลเนี่ยแปลถูกต้องหรือเปล่า

ใครแปลแปลถูกต้องไหม
คำว่าเงินมันสมัยก่อนมันไม่มี

แล้วปัจจุบันเนี่ยท่านอาจารย์วิบูลย์ก็แก้กฎหมายหลายอย่าง

ถามว่าปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมา สองพันห้าร้อย ปีแล้ว
ถามว่าธรรมดาธรรมดาเราต้องแก้ให้มันทันสมัยขึ้น

เออแต่ท่านกำลังจะแก้กฎหมายให้ย้อนไปเมื่อ สองพันห้าร้อย ปี
ซึ่งสมัยก่อนคนใช้คนหากินกันง่าย

อาจารย์ภัยบูลเดี๋ยวเอาข้อแรกไม่เคยบวชถูกไหมคะ
เคยบวชเพราะว่าผมรู้ว่าการบวชนั้นจะต้องอยู่ในพระวินัย

ผมไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้บางข้อ
เพราะว่าผมยังมีกิเลสอยู่
ผมก็อยากจะเป็นคารวาส
พอดีก็รู้ว่าการเป็นคารวาสก็บรรลุธรรมได้

อาจหรอกที่จะไปปลอมบวชเข้าไป
ให้คนกราบคนไหว้แล้วเรียกว่าเป็นพระ
เสร็จแล้วตัวเองก็ไปศีลขาดนะฮะ
แล้วไปบิดเบี้ยวไปบิดเบือนพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้า

ว่าไม่ทำที่ไม่ทำไม่บวชเนี่ยนะไม่ไม่บวชไม่ใช่เพราะอะไรอะ
คือผมรักษาว่าพระพุทธองค์

เรื่องพระธรรมก็มีอยู่แล้วคารวาสก็เป็นหนึ่งในพุทธบริษัท

แล้วใครอยากจะปฏิบัติเคร่งคัดในพระวินัย
ก็ไปบวชเป็นบรรพชิตเป็นพระภิกษุภิกษุณี
ผมก็เลือกเอาเป็นอุบาสกที่ดี

ยังไม่เคยบวชคนที่บวชเขาศึกษาพระธรรมวินัยมากกว่าอาจารย์อีกนะคะ
ศึกษาหรือปฏิบัติ
ก็ขนาดผมที่ไม่บวชก็เพราะผมรู้ว่าจะต้องไม่ไปรับเงินอะ นะ
จะต้องไม่ไปยินดีในเงินทองอะไรทั้งสิ้น

อยู่แล้วว่าพระวินัยห้ามแล้วก็ไปพยายามอธิบายอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วก็ไปสุดท้ายก็ไปรับเงินรับทองอะไรต่างมามากมายเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าอรัชชีผู้ละอายต่อไม่ละอายต่อการพระธรรมวินัย
ไม่อยู่ในพระวินัยทีนี้ผมถามอย่างเดียว

นะอธิบายมั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
สอนพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ถ้าพูดในตรงนี้มันไม่ได้หรอกนะฮะ
ผมก็สงสัยอยู่ ทำไมไม่ตั้งกันสักที
ผมก็ถามมหาเถระสมาคมประชุมกันสักที
ท่านก็ออกกฎมหาเถระสมาคมออกมา
ว่าธรรมะพระพุทธเจ้าในโกศยวัคแปดเนี่ยนะ
เรื่องรับก็ดียินดีก็ดีหรือให้ผู้อื่นรับเงิน

ดีเป็นนิสักยปาจิตตีเป็นอาบัติ

อันนั้นน่ะมันเกินยุคเกินสมัย

คือออกข้อปฏิบัติมาเพื่อให้เท่าทันสังคมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเหรอ
ก็ให้เขาท่านเขียนออกมาดิ
อาจารย์เดี๋ยว แล้วมาถกเถียงกันทำไมก็ใน
เมื่อถ้าจะมาตรวจกันจริงก็เขียนอย่างนั้นแหละพระวินัยอะนะ พระครูค่ะ
พระครูค่ะยังไงคะเข้าใจพระครูตรงไหนที่อาจารย์ไพบูลย์เข้าใจผิดเอาจริงๆค่ะเพราะว่าท่านศึกษา คือ

เพราะพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูผู้รู้แจ้งโลก
ทรงสอนไว้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
ว่าหลักการคิดหลักการปฏิบัติ
หลักการปัญหาของสังคมเนี่ย มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดขึ้นมาในอดีต
ค่ะ ปัจจุบันอนาคตพระพุทธเจ้าวางไว้หมดเลย
หลักมหาประเทศสี่หลักตัดสินธรรมวินัยก็มี
ไม่เคยเอามาเปิดดูไม่รู้เคยอ่านหรือเปล่ามหาประเทศ
พระครูค่ะขออภัยค่ะนิดเดียวสั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือตกลงเรื่องเงินเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอยู่ศีลครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือเปล่า
เดี๋ยวฟังดิฉันค่ะขออภัย ครบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ขออภัยเดี๋ยวอาจารย์ขออภัยค่ะยังไงคะเอาข้อเอาข้อเรื่องเงินเลยค่ะพระครู
ข้อเรื่องเงินเนี่ย ยกตัวอย่างผู้เจ้าให้ใช้ปัจจเวก
คือการยะ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น
นิสสัตโตไม่ได้เป็นสัตว์ นิชีโวไม่ได้เป็นชีวะ ศูนย์โยว่างเปล่า
จากความหมายแห่งความเป็นตัวเป็นตนเป็นสิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้น
ทั้งหมดหมายถึงพระพุทธเจ้าว่าไว้ว่ายังไงคะพระครู
ให้มองเห็นสรรพสิ่งเป็นศักดิ์ว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ให้มองเห็นสรรพสิ่งเป็นโลกว่าง
หมายถึงว่ารับเงินใช้เงินแต่ว่ายังไงคะให้เท่าทัน

ใช่ให้ให้พิจารณาไม่ใช่เป็นเงินเป็นทองให้เห็นเป็นศักดิ์ว่าธาตุ
นี่คือปาริสุทธิศีลสี่ให้พิจารณาปัจเจเวก

แค่นี้ก่อนเดี๋ยวช่วงโฆษณาอย่าเพิ่งเถียงกันนะคะ

สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
ช่วงสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ระหว่างโฆษณา

คือไม่ได้เห็นว่ามันคือทรัพย์สิน
ไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะได้อยากจะครอบครองอย่างนี้ใช่ไหม
ทนายวรกรฉันเข้าใจท่านถูกนะคะถูกใช่ไหมคะ

อาจารย์คือก็เท่าทันคือของจำเป็นต้องใช้
แต่เท่าทันไม่ได้อยากไม่ได้เป็นกิเลส
คือผมว่าเวลาไม่พอเรื่องนี้
เอาแค่ว่า คือเรื่องรับเงิน
หรือยินดีในเงินเนี่ยอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ข้อนะฮะตอนนั้นแหละก็อยู่ในพระวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ที่ท่านห้ามไว้จริงหรือไม่
ซึ่งผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็ถกเถียงกันไปเรื่อย

ใครที่เกี่ยวข้องก็มาพิสูจน์มายืนยันกันเอาเองก็แล้วกัน
ส่วนผมก็มีเพียงแค่ว่าผมศึกษามา

พระธรรมวินัยจะเอาประเด็นไหนได้หมด
ลองไป เสิร์ชดูนะฮะ เขา ก็เขียนอยู่แล้ว อาจารย์ อาจารย์คะ แล้ว
แล้วหน่วยงานที่ต้องถวายเงินอะไรแบบตามอะไรนะตำแหน่งสมณศักดิ์

ก็แปลว่าหน่วยงานก็ต้องยกเลิกทั้งหมดถูกไหม
กฎหมายต้องแก้ด้วยกฎหมายสงฆ์อะค่ะไม่ใช่เฉพาะ
กฎหมายนั้นก็มีปัญหาในแง่ที่ไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัย
แต่ว่าก็ในเมื่อพระพุทธเจ้าก็เป็นเป็นเป็นให้ให้ไว้อยู่แล้วว่า
จะต้องเอื้อเฟื้อต่อการปกครองต่อกฎหมายบ้านเมือง

แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วพระธรรมกับพระวินัยก็ยังอยู่
ก็คืออย่างที่ผมเล่าเล่าไว้แม้รับเงินจากรัฐมานะฮะ

ที่เขาบอกนี่ผมไม่ได้ว่าจับนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องจับเงินนะของผมรับมาเป็นของตัวเอง
แต่ถ้า รับมาเรา จะพ้นก็คือสละให้กับสงฆ์ ความเป็นเจ้าของ
ก็คือสละให้กับวัดก็ที่พอพุทธเขาถามอยู่
แล้วก็มีวัดตั้งหลายวัดเขาก็ทำได้

เนี่ยค่ะคือก็ถ้าทำตามพระธรรมวินัยเลย
คือตามธรรมวินัยเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าเราเรียนเพื่อ
ถามจริงผู้เจ้าสอนให้ปล่อยวางหรือสอนให้ยึดมั่นถือมั่น
ทุกคนจะตอบเหมือนกันเลยพุทธเจ้าสอนให้ปล่อยวาง
แล้วที่พูดถึงอยู่ทุกวันนี้มันพูดเรื่องการยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นเลย
สวนทางกับพระพุทธเจ้าเลยนะ อ่า
ทนายวรกรกรณีที่ไปร้องไปร้องให้ตรวจสอบพอเนี่ยนะคะ
คือสิ่งที่ผอเขาขอตัวอย่างมันผิดยังไงคะ

แต่ผมบอกท่านไม่มีอำนาจที่ไปตรวจสอบ
เพราะท่านไม่มีหน้าที่จะไปปฏิบัติตามนี้
นี่เรายังต้องเถียงอำนาจพออีกเหรอคะ?
มันเลยเถิดมาจนกระทั่งล็อตสามจะไปล็อตสี่แล้วนะ
เรายังจะกลับไปที่อำนาจผอมีอำนาจไม่มีอำนาจเหรอคะ
ทำไปเพื่ออะไรเพื่อจะออกกฎหมายใหม่ใช่ไหมมา

แล้วถามว่าพอเนี่ยทำเนี่ย
พอมีอำนาจเหรอที่จะไปตรวจสอบ เงินวัดเนี่ย

เงินวัดต่างที่รับเงินญาติโยมไปจ่าย
ผอไม่มีอำนาจนะผมบอกก่อน
พอไม่ชงเรื่องก็ได้นี่คนนี้ยังนั่งอยู่เลย
คือไม่ต้องเป็นผอชงเรื่องก็ได้นะคะเรื่องนี้
คนจะหยิบขึ้นมาในจังหวะไหนก็ได้ค่ะ

อันนี้ผมรับคำสั่งคณะรัฐมนตรีมา
รัฐมนตรีมาอันนี้ก็จบมีคำสั่งมา
คืออันนี้สู้ในแง่กฎหมายถูกไหม
ไม่มีใครสั่งแล้วพอไปทำได้ยังไง
เอาอย่างนี้ดิฉันให้พระครูก่อนค่ะท่านคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไปถึงแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วคือน่าจะหลายยุคสมัย
ที่เราถกเถียงกันเรื่องนี้เกี่ยวกับพระธรรมวินัยแล้วก็เรื่องเงิน กลับไปถามบัณฑิตนักปราชญ์ผู้รู้จริงๆอ่านพระไตรปิฎกให้จบเล่มทำความเข้าใจให้ถูกต้อง
แล้วลงมือทำลงมือปฏิบัติ แล้วคุณจะไม่ต้องมานั่งเถียงกันเลย แก่นธรรมของพุทธเจ้าเป็นสากลสัจจะมีความจริงอยู่หนึ่งเดียว
นอกนั้นเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการของภาษา
ของการอธิบายขยายความตามทัศนคติของตนเองทั้งนั้นเลย

กำลังจะบอกว่าคือขึ้นอยู่กับการตีความนะคะ

ใช่การตีความตามความเข้าใจของตนเองด้วยนะ
ไม่ได้เข้าตามเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้านะ

คนที่ควรจะเข้ามาแล้วชี้แจงว่า
เอาล่ะคณะสงฆ์ไทยตามพระธรรมวินัยเรื่องนี้

ก็สังคมยอมรับการความเป็นอยู่ของพระสงฆ์แค่ไหน
จริงพระสงฆ์ที่มีองค์ความรู้มีคุณธรรม
หรือว่ามีความละเอียดลึกซึ้งก็มีอยู่
แต่ว่าสังคมต้องไปแสวงหาแล้วก็สนทนาธรรมกับท่าน
ซึ่งนำไปสู่การปฏิบัติที่มีความสุขกายสุขใจ

เข้าใจค่ะเรียนขอจบหุ้นแบบนี้เลยนะคะ

อาจารย์อย่าทำหน้าสงสัยหมดแล้วจริงขอ
ผมนิดนึงแค่ผมเป็นห่วงเขา
ไอ้เรื่องที่เขาไปกล่าวโทษพอสำนักงานพระพุทธศาสนา

ถ้ามันไม่เป็นความจริงมันเสี่ยงกับความผิดมาตรา

ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไปร้องให้ตรวจสอบ

ไป ทำคำร้องขอให้ตรวจสอบว่า

กราบขออภัยค่ะขออนุญาตจบแค่นี้